บอกเลยว่ากลายเป็นหนังม้วนยาวแล้วไม่จบง่ายแน่นอนนะคะ
สำหรับเรื่องราวของครูภัยบูลน้องกระต่ายพันนิพาแล้วก็คุณเอมิราค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนน่าจะได้ตามข่าวกันมาแล้ว
เพราะว่าครูภัยบูลกับน้องกระต่ายมีการฟ้องคุณเอ๋ข้อหามินประมาท

ส่วนทางคุณเอมิราไม่อยู่เฉยค่ะฟ้องกลับอีกหลายคดีเช่นกันค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับคำยืนยันจากทนายเก่งนรึบดินทราค่ะ
ทนายความของคุณเอ๋มิราอดีตภรรยาของครูภัยบูลนี่นะคะ
บอกว่าในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเดี๋ยวคุณเอ๋จะเดินทางไปร้องทุกข์
กล่าวโทษครูภัยบูลค่ะในข้อหากระทำชำเราเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความกันไม่ได้ค่ะ
โดยมีหลักฐานและพยานบุคคลที่สามารถเอาผิดครูภัยบูลได้
ส่วนทางด้านทนายเก่งอธิบายแบบนี้ค่ะบอกว่าแม้ว่าคดีนี้นะคะ
พ่อแม่ของเด็กหรือว่าพ่อแม่ของน้องกระต่ายนี้นะคะไม่ได้คิดดำเนินคดี
หรือว่าตัวเด็กเองยินยอมก็ยังเอาผิดได้อยู่ดีค่ะ
ซึ่งคุณเอ๋ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแต่รู้เห็นการกระทำผิด
ก็สามารถไปกล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนให้เอาผิดอดีตสามีได้
และไม่ใช่แค่คดีนี้คดีเดียวค่ะคุณผู้ชมคุณเอ๋ยังเตรียมที่จะฟ้อง
แบ่งสินสมรสกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นทรัพย์สินนะคะที่งอกเงยมาจากการทำค่ายเพลงนั่นเองค่ะ
ซึ่งเงินก็มีการกู้มาทำค่ายส่วนหนึ่งเป็นชื่อของคุณเอ๋
และมีเงินจากคุณแม่ของคุณเอ๋มาช่วยด้วยในส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ
แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสายวันนี้นะคะทีมข่าวก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาจากทางทนายเก่ง
บอกว่าเพิ่งได้หลักฐานสดร้อนมาเลยเป็นบันทึกข้อตกลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ทางทนายบอกว่าบันทึกตัวนี้แหละค่ะจะเป็นหลักฐานว่ามีการกระทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์เกิดขึ้นจริง
ซึ่งแม้ว่าคุณเอ๋นี่นะคะซึ่งแม่คุณเอ๋เนี่ยก็จะไปเป็นคนแจ้งความเอาผิดครูภัยบูลเพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมคดีนี้ในเรื่องนี้เราจะไม่ด่วนสรุปนะคะแล้วเราก็จะรอฟังความทั้งสองข้างอีกทีหนึ่งค่ะ
นะคะก็กลายเป็นเรื่องราวเลยเนาะ
ดีความของศาลบางทีมันก็พูดกันยากเดี๋ยวต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาแบบว่าให้ข้อมูลตรงกันละกันนะ ถูกต้องค่ะ